ส่วนข่าวนี้ค่ะโอ้โหหนึ่งหญิงสองชาย
มันก็เป็นเรื่องศึกชิงนางกันคราวนี้เนี่ยเกิดขึ้น
แอลเนี่ยเป็นผัวเก่าเดียเนี่ยเป็นผัวใหม่
แล้วแย่งผู้หญิงกันเหรอแย่งป่านกันเหรอ
เหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือผัวเก่าเนี่ยจะมารุมฝั่งผัวใหม่ทีนี้เขามากันเป็นกลุ่มไง
กลุ่มผัวใหม่สู้ไม่ได้เพื่อนในกลุ่มก็เลยเอาปืนขึ้นมายิง
พอยิงไปปั๊บไปโดนเพื่อนของกลุ่มผัวเก่า
เจ็บสิคะงานนี้ ซันโวไปสองนัดนะฮะ
นี่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะตำรวจสพเมืองนครปฐมเขาได้รับแจ้ง
ว่ามันมีการยิงกันที่งานนามัศกาลองค์พระปฐมเจดี
มีคนได้รับบาดเจ็บก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐม
ก็คือนายลิขิตบัวเข็มหรือว่านายเบียร์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ไปเจอปลอกกระสุนเก้ามมหนึ่งปลอกเจอหัวกระสุนสี่หัว
ซองอาวุธปืนรองเท้าแตะก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ถามผู้หญิงก่อนผู้หญิงคือป่านป่านเล่าให้ฟังสักตีหนึ่งได้
ป่านกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนมีใครบ้างล่ะ
มีเฟิร์สอายุ ยี่สิบสี่ ปี มีเดียเดียคนนี้เนี่ยคือเป็นแฟนใหม่นะ
แล้วก็บีมนางสาวบีมมากันสี่คนก็มานั่งระบายสีที่ตลาดโต้รุ่ง
ตอนที่นั่งระบายสีอยู่เนี่ยฝั่งแอลแอลผัวเก่าป่านเดินเข้ามาหาเรื่อง
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายป่านหลังจากนั้นแอลก็มากับเพื่อนสามคน

ใช่ ซึ่งพอแอลมากับเพื่อนสามคน
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเบียร์
เบียร์นี่คือคนเจ็บนะ
เบียร์ก็เป็นเพื่อนของแก๊งผัวเก่า ครับ

มารุมทำร้ายแก๊งผัวใหม่คือใครบ้างล่ะ

แล้วทั้งสองคนก็พยายามจะให้หยุดฝั่งเบียร์เองอะ

เฟิร์สที่เป็นแก๊งของผัวใหม่
ก็เลยเอาอาวุธปืนที่พกมายิงใส่เบียร์
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเดียสู้ไม่ได้นะ
เดียเป็นแฟนใหม่ผัวใหม่สู้ไม่ได้เลย
ดังนั้นเฟิร์สก็เลยใช้ปืนชักออกมายิง
ใช่แล้วก็ในเบียร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
กระสุนเข้าอกขวาเข้าชายโครงซ้ายปั้งปั้งสองนัด
ส่วนป่านผู้หญิงต้นเรื่องก็คิดว่า

แต่เอาจริงนะป่านกับแอลไม่ได้เป็นอะไรกัน
เอ้าไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้เป็นคนเก่ากันเหรอ

ไม่กลับไปเขาก็เหมือนแบบ จะเตรียม ลุมคนชื่อเดียเลย
คนชื่อเดียนี่คนโดนยิงเลยใช่ไหม
คนชื่อเดียคือคนโดนลุม ก่อน โดนลุม

หลังจากนั้น หลังจากนั้น คนที่เจอก็บอกให้หยุดมันไม่หยุด
เขาก็ยิงเลือกยิงหัว

หึงหวงไม่ไม่มันไม่ได้เป็นอะไรกับหนูนะอืม

ก็ขับกระบะหนีไปทางถนนมาลัยแมน
แล้วตอนที่หนีไปทั้งสองคนไปเจอด่านตำรวจพอดี

แล้วตรวจสอบในรถก็เจอปืนเก้ามม.

นำตัวไปที่สพนครปฐม
ทีนี้พอสอบเนี่ยก็รู้ว่ารับสารภาพแล้วแหละ

ให้การแบบนี้ตอนนั้นระบายสีในงานอยู่
จู่กลุ่มฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะ

แล้วมากระชากปาดไปตบไป กระทืบอ้าว
ทีนี้ไอ้ช่วงชุนละมุนเนี่ยเขาฝั่งนี้เขาก็ห้ามไง

แต่ฝั่งนั้นไม่ยอมหยุดแล้วมีการขู่ด้วยนะว่าอย่ายุ่ง

ทีนี้ค่ะฝั่งนี้ก็เลยทนไม่ไหวก็เลยชักปืนออกมายิง
ซึ่งความคืบหน้าในเบียร์ที่โดนยิงไป
อาการเป็นยังไงบ้างฝั่งในเบียร์คนเจ็บตอนนี้
กระสุนเข้าอกขวาเข้าชายโครงซ้ายเนี่ยนะ
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนที่โดนเอาตัวไปเนี่ย

ซึ่งตอนนี้อยู่ที่สพเมืองนครปฐม
เดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมนะ
เขาบอกว่าจุดตรงนี้นะตามกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะ
แต่ไม่เห็นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
กล้องวงจรปิดถูกเต็นต์จัดงานบังหมดเลย
มันก็เลยไม่มีหลักฐานเรื่องของจังหวะการยิงนะครับ